คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาติดยาบ้า
เขาตัดสินใจบวชตั้งใจว่าจะบวชทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่
บวชไปบวชมาเอ๊ะการบวชเป็นพระเนี่ย
เป็นช่องทางซื้อขายยาบ้าได้นะเนี่ยเขาคิดแบบนี้
บอกว่าบวชเป็นพระเนี่ยในกุฏิคงไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นละมั้ง
ชวนเพื่อนมาเสพยาบ้าถึงกุฏิค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาเห็นเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่มารวบตัวนะคะ
พระอมตะแสนเยียหรือแจ๊คอายุสามสิบแปดปี
พระลูกวัดธาตุฝุ่นตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ตอนนี้เป็นอดีตพระแล้วนะคะ
ซึ่งก็คือนายชันชัยคุยยายสุกหรือเต๋าอายุสามสิบเจ็ดปี

ว่าพระรูปนี้เปิดกุฏิมั่วสุมเสพยาบ้ากับเพื่อนบ่อยมาก
เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปตรวจค้นและจับกลุ่มตอนที่บุกเข้าไปเนี่ยนะคะ
เสพยากันเพลินเลยค่ะอยู่ในกุฏินะคะของกลางเป็นยาบ้าค่ะ
ครับเต็มห้องเลยมีแบบอยู่ในห้องด้วย
มีที่พยายามจะโยนทิ้งออกไปนอกกุฏิด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ายาบ้าที่อยู่นอกกุฏิคาดว่า
อดีตพระอมตะคงเห็นและเจ้าหน้าที่มาทำลายหลักฐานทำลายของกลางโยนทิ้งออกไปเลย
แต่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอนะคะอยู่แถวพงหญ้ารอบกุฏินั่นแหละ
นับรวมๆแล้วทั้งในกุฏิและรอบกุฏิยาบ้าสองร้อยเจ็ดสิบสี่เมตรค่ะ
ครับมีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ก็ส่งตัวไปศึกกับเจ้าอาวาสแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แจ๊คคนนี้ก็รับสารภาพว่าติดยาบ้าอยู่แล้วบวชเป็นพระใจจริงเนี่ย
ก็ตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณบุพการีบวชไปบวชมาเห็นว่าเอ๊ะ
เป็นช่องทางอาศัยผ้าเหลืองบังหน้าซื้อขายยาบ้าเลยดีกว่า
เพื่อนมาเสพยาเลยดีกว่าเขาคิดว่าหลุดรอดสายตาของเจ้าหน้าที่
แต่ไม่หลุดรอดหรอกนะคะชาวบ้านก็ช่วยเป็นหูเป็นตา
แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะเพราะว่าเขาก็ตั้งแก๊งเสพยาบ้ากันทุกวันในกุฏิ
สุดท้ายถูกจับแล้วนะคะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
โดยผิดกฎหมายตอนนี้ต้องขยายผลด้วยนะคะ
เพื่อจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ